พูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิต

ขนาดเดินอยู่บนทางเท้ายังเกิดอุบัติเหตุได้

เดินไปชนไอ้ขอบกั้นทางเท้า
แต่ไอ้ขอบกั้นมันดันมีเหมือนหัวน็อตโผล่ออกมา
สิฮะนี่อย่างนี้คุณ

คือทางเท้ามันแคบแล้วมันมีเสา

แล้วทีนี้เดินสวนกันปรากฏว่าเขาก็ไปถูกเบียดกับไอ้หัวน็อตเนี่ย
จนมันชนแล้วก็ครูดกับหัวน็อตแบบนี้จนได้รับบาดเจ็บ
มันตั้งอยู่แบบนี้ถนนก็ไม่ปลอดภัยทางเท้าก็อันตราย
บคนเดินสวนทางแคบโดนเข้าให้หัวน็อตแบบนี้นะฮะ
ถ้าถามว่าแรงไหมตอบเลยว่านี่พอเข่าเข้าไปชนคุณ
ราวกั้นตรงนี้สั่นทั้งราวเลย

อยากจะคิดเลยว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเข่านี่บวมเลยนี่ขนาดใส่กางเกงขายาวนะและ
มีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงปล่อยหัวน็อตออกมาแบบนี้
โคตระช่วย ก็โพสต์ไว้
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
ใต้สะพานลอยช่วงระหว่างซอยลาดพร้าวหกสิบสองถึงลาดพร้าวหกสิบสี่

อ้าว มันหายไปแล้วค่ะ
หายไปแล้ว มันหายไปกับโลกโซเชียลแล้ว
นี่ทู่เลยนะฮะแต่แบบนี้ก็ยังขูดเนื้อเราได้อยู่นะ
ค่ะนะฮะนี่ครับราวกั้นทางเท้าที่มีน็อตโผล่ออกมา
ก่อนหน้านั้นโผล่ออกมาสามเซนติเมตร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครมาปรับปรุงแก้ไขแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังพบว่าตรงนี้มันเป็นทางแคบจริง
ระหว่างเสาไฟฟ้ากับเสาสะพานลอย
ถ้าเดินเบียดกันตรงนี้มันก็อาจจะโดนแบบนี้ได้อีกนะครับ
เราก็ไปคุยกับผู้เสียหายที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์นะ
บอกว่าตรงนี้เกิดเหตุบ่อยครั้ง
หลายคนโดนขูดโดนขีดเนี่ยคุณดูสิ
ช่องนี้มันแคบค่ะช่องฝั่งนี้มันแคบ
มันแคบกว่าอีกฝั่งนึงแล้วแหมด้วยความแคบ
แล้วยังมีน็อตแหลมโผล่มาอีกไม่โดนก็เก่งแล้วค่ะ
แล้วตอนประสบเหตุเขาเดินสวนกับคนอยู่คุณ
สองคนเบียดกันก็เลยโดนขูดแบบนี้นะฮะ

ที่โผล่ออกมามันจะมีประโยชน์อย่างไร

ผมก็เลอเดินไม่ระวังนะฮะ
แต่อีกอย่างมันก็มีคนมาเบียดด้วยทางมันก็แคบ

ผู้รับเหมาไม่เก็บรายละเอียดงานให้เรียบร้อย
แล้วก็เสา อันนี้เสาสะพานลอยมันก็มาตั้งอยู่แบบนี้นะฮะ ผมก็จะเดินตรงนี้เป็นปกติแหละครับไอ้ตรงทางตรงนี้มันค่อนข้างแคบอยู่แล้วครับก็พอผมเดินไปเนี่ยแล้วปกติแล้วคนที่เดินสวนมาจากทางนั้น
เป็นใครก็อาจจะโดนแบบนี้ได้นะคุณนะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นสายสลิงที่มันดึงเสาไฟฟ้าอยู่
อันนั้นเวลาวิ่งมองไม่ทันเห็น

หวัดเสียวเด็กเล็กวิ่งอะค่ะณจุดนี้นะคะ
แต่ยังไงก็ฝากผู้ที่รับงาน
ก็ช่วยตรวจสอบความเรียบร้อยของผู้รับเหมาหน่อยก็แล้วกัน
อันนี้คือความไม่เรียบร้อยจริงแต่ก็จัดการไปแล้วนะคะ